อะคงต้องใช้คำนี้แหละค่ะถ้าเกิดจะดูข่าวนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
เขาบอกว่าคงต้องพูดว่ารวมกันอยู่เรารอดแต่ถ้าแยกกันอยู่เราอาจจะตายก็ได้
ร้อนแรงจริงๆพามาถึงเรื่องของการเมือง เมื่อมันมีสูตรหารร้อยเกิดขึ้น ครับ
เหล่าบรรดาพักเล็กก็คงจะต้องร้องกันเลยทีเดียว
วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามในคอลัมน์ตลาดสดการเมืองค่ะ ทุกคนมีข่าวดีมาบอก รวมกันเราอยู่แยกหมู่ตายอย่างเขียด เรื่องอะไรกันล่ะ
บี หนึ่ง สูตรหารร้อยสสบัญชีรายชื่อยังไงล่ะ บี สอง
อุ๊ยตายวายกรี๊ดพุทโธธรรโม

จองอแงกันเลยค่ะท่านผู้ชม
สิ่งที่ดีที่สุดต่อบ้านเมืองก็คือการมาควบรวมกัน

กลุ่มอัมโนไม้ซีกงัดไม้ซุง
ขอประกาศเป็นกลุ่มกลางทางการเมือง
จะไม่ให้ร้องจักได้ยังไงล่ะคะ

ก็ได้เป็นสอสอปัดเศษ
มาชูมือเยี้ยวกันในสะพานหน้าระรื่น
แต่รอบนี้อาคิมิดิส
กลางตำราคณิตศาสตร์สูตรหารร้อย

สสบัญชีรายชื่อหนึ่งคน
จะต้องทำให้ได้ สามแสนเจ็ดหมื่น คะแนน
ถึงจะเอ็ดท่าหล่อๆสวยๆเฉิดฉายเข้าสภาได้

ถูกหวยสองตัวยังง่ายกว่าเลยนะบีหนึ่ง

ก็ต้องรวมร่างกันแล้วล่ะบีหนึ่ง

เพื่อเริ่มปฏิบัติการหนีตาย
เราก็เริ่มเห็น แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์
จับมือกันแล้วประชาชนได้ประโยชน์

การเมืองจากนี้ไปจะร้อนแรงมากขึ้นเรื่อยนะครับ